นายแก้วขวัญวัชโรไทยเลขาธิการพระราชวังได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้วค่ะ
นายแก้วขวัญวัชโรไทยเลขาธิการพระราชวังถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบ
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่โรงพยาบาลสิริราช
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยว่า
นายแก้วขวัญได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยภาวะหัวใจขาดเลือด
โดยได้มีการผ่าตัดและอยู่ในความดูแลของแพทย์มาระยะหนึ่ง

ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
และสิ้นลมอย่างสงบเมื่อเวลาสิบนาฬิกาสองนาที
นายแก้วขวัญวัชโรไทยเกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพัน
สิริอายุ แปดสิบแปด ปี